ชีวิตอยู่ยากไหมคะชีวิตอยู่ยาก

ที่เจียงใหม่มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน

ตัดผม อาบน้ำอาบน้ำ
พอเจ้าของบ้านตื่นมาเห็นไล่

ไม่ค่ะแอร์ปีนขึ้นไปบนชั้น๒

มีเด็กผู้หญิงอยู่อะค่ะอันตรายนะ

เดี๋ยวเจ้ากำเดี๋ยวสิบนาทีนี่ ออกไปเลย เดี๋ยวสิบนาทีปิก สิบนาทีอยู่ ห้านาทีปิก
อืม

ไป เฮ้ย ขึ้นบ้านจ้ะ คืน เฮ้ย น้องน้องไปแจ้งตำรวจนะ ออกมาจากบ้าน น้องเฮ้ยน้องไปไปไปไปเนี่ย ไป ไปน้อง เนี่ยค่ะ
อู้เหนือไล่แบบนี้ค่ะปิ๊กบ้านไป

เขาดาวน์ให้ตัวเองด้วยนะสิบเดี๋ยวเหลือสามนาทีแล้ว

ไงต่อวิ่งจะขึ้นไปชั้นสอง จนกระทั่งเจ้าของบ้านนะคะต้องพยายามจับตัวผลักออกไปแล้วบ้านหลังนี้ทันโทษนะคะอยู่กันห้าคนแล้วห้าคนทั้งหมดเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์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
ไปนี่ค่ะ ตอนแรกเหมือนว่าจะไปนะ
อย่างที่บอกไปพูดไม่ทันขาดคำปรากฏว่า
เจ้าตัววิ่งขึ้นไปบนบันไดชั้นสองของบ้าน
ช่วยกันสกัดช่วยกันผลักช่วยกันดันทำทุกอย่างแล้วค่ะ
เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนี่

คนในบ้านสักพักหนึ่งได้ยินเสียงร้องกรี๊ดมาจากด้านบน

หลานสาวโวยวายมาจากห้องนอน

แอบปีนขึ้น จากนอกตัวบ้านอะ

ฮะ

คือตอนที่เจ้าของบ้านสั่งให้ผู้ชายคนนี้แต่งชุดให้ออกไปจากบ้าน
แล้วก็ผลักออกไปเนี่ยนะฉุดกระชากลากถูกันสักพักหนึ่ง
คิดว่าจะไปแล้วคุณผู้ชมที่ไหนได้
มันแอบไปปีนมาจากนอกบ้านเข้ามาในห้องนอนของหลานสาว
ซึ่งไม่ได้ล็อกหน้าต่างเอาไว้
ใครจะไปนึกจะมีคนปีนมาจากหน้าต่างอะนะ
ใช่ใครจะคิดว่ามันไปแล้วนึกว่าจะไปเลยนะคะย้อนกลับไปอีกนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพที่นอนเนี่ยเปลือเปื้อนไปด้วยดินโครน
แล้วก็รอยเท้าผู้ก่อเหตุนี่คุณผู้ชมดูนะคะ
แล้วมันได้ยินมันพูดมามันบอกว่ามาจากไทยใหญ่อะนะคะ
หลังจากนั้นครอบครัวก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศผ่านเสียงตามสาย

น่ารักมากเลยนะครอบครัวนี้ยังเป็นห่วงเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
เพื่อเตือนให้ลูกบ้านทุกคนระวังตัว
ช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาสับปะรดนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะร่องรอยโอ้โหตอนฉุกกระชากลากถูกันนะคะ
โอ้โหรอยปื้นแดงโอ้น่ากลัวนะเหตุการณ์นี้
จนกระทั่งช่วงสายประมาณเจ็ดโมงค่ะคนใน
แวกนั้นเริ่มแล้วเริ่มจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ให้ระมัดระวังผู้ชายคนนี้ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของรีสอร์ทในหมู่บ้านปงไคร้

ก็ไปสำรวจที่พักของตัวเองเหมือนกันเพื่อป้องกันความปลอดภัย
ปรากฏว่าคุณผู้ชมนี่ไปเจอผู้ชายคนเดิมค่ะ
ทำไมอะ เปิดประตูออกมาจากห้องพักในสภาพแบบนี้นะคะ

เจ้าของรีสอร์ทก็เลยถามว่าเป็นใครมาจากไหน

คนนี้ค่ะคุณผู้ชม มาตรงใส่หน้าอย่างจังเลยนะคะ
ใช่พอเจ้าของรีสอร์ทตั้งสติได้
ก็เลยต่อยกลับจนอีกฝ่ายล้มคว่ำไปเลย

เจ้าของรีสอร์ทต้องแจ้งตำรวจมาจับตัว
สอบถามคนก่อเหตุนี่ตอนที่

ให้การสับสนคล้ายกับว่าคนมีอาการทางจิตประสาท

ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวไทยใหญ่แบบที่ตัวเองกล่าวอ้างหรือเปล่านะ

ใช่หรือว่าเป็นต่างด้าวกันแน่นะคะ
เบื้องต้นตำรวจส่งตัวไปตรวจอาการทางจิตประสาท
ที่โรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่ก่อนเบื้องต้นนะคะ
ถ้าเกิดว่าอาการดีขึ้นต้องมีการเรียกตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง

ดีแล้วปล่อยออกมาไม่ได้เลยนะ อันตรายเลยอะ ไม่ได้ค่ะ
ต่อให้บ้านหลังนั้นมีผู้ชายอยู่ด้วยก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ
ครับ หวัดเสียวแทนหมู่บ้านนี้เลยเพราะก็ไม่รู้ว่า
ใช่เพราะก็ไม่รู้ว่าแบบมีอาวงอาวุธมาหรือเปล่า